ท่านผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็ไทยรัฐทีวี
กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มคณะราษฎรหกสามนะครับ

ล่าสุดเนี่ยที่กลุ่มผู้ชุมนุมไปอยู่ที่พื้นที่ทำเนียบรัฐบาลได้แล้วนะ

ความเคลื่อนไหวของแกนนำและผู้ชุมนุมเป็นอย่างไร
ติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์นะครับผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ก็เดี๋ยวจะไปติดตามสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศสดหน้าทำเนียบรัฐบาลณขณะนี้นะคะนี่คือภาพสดเลยนะคะ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที
ณขณะนี้มวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรหกสามพร้อมทั้งแนวร่วมเนี่ยนะคะก็ไปอยู่บริเวณโดยรอบทำเนียบรัฐบาลกันตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ ก็คือที่ช่วงของถนนพิษณุโลกประตูหนึ่งถึงประตูสี่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยก็จะรายล้อมไปด้วยกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะก็เริ่มมีแกนนำปราศัยไปบ้ครับางแล้วบางส่วน ในช่วงแรกที่ไปถึงที่โดยรอบทำเนียบรัฐบาลหลักๆเลยเนี่ยแกน ครับ

กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยแกนนำของคณะรัษฎรหกสาม จะตั้งเวทีตรงไหนในการที่จะปักหลัก
คืนนะครับท่านผู้ชมครับแต่ข้อเรียกร้องก็อย่างที่เราเรียนท่านผู้ชมนะฮะก็ยังมีอยู่สองข้อนะขณะนี้นะแต่ก่อนหน้านี้เขาก็บอกไว้ชัดเจนละสามข้อ
วันนี้ก็เพิ่มเรื่องของการต้องปล่อยตัว ยี่สิบเอ็ด คนที่จับกลุ่มไปเมื่อวานนี้เท่ากับว่า

ใช่ค่ะ หนึ่งก็คือพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกจากตำแหน่งนายก
เรื่องของความคืบหน้าความชัดเจนในการแก้ไขหรือว่าร่างรัฐธรรมนูญใหม่ สาม

ต้องปล่อยตัวผู้ชุมนุม ยี่สิบเอ็ด คน ที่เป็นเพื่อนๆของเขาที่ถูกจับกุมไปเมื่อวานนี้
ค่ะนะคะนี่คือภาพบรรยากาศสดณขณะนี้เลยนะคะ
และผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานมาว่าเมื่อช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่งนะคะก่อนหน้านี้
มีนายปิยบุตรแสงกระหนกกุลแก่นำคณะก้าวหน้าก็ไปปรากฏตัวที่บริเวณเวทีชุมนุมข้างทำเนียบรัฐบาลด้วยนะคะ
ไปให้กำลังใจไปแสดงความชื่นชมแก่นนำกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรหกสาม
แล้วก็บอกว่าการชุมนุมในครั้งนี้เป็นเหมือนกับบทพิสูจน์สำคัญ
แกนนำที่เป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาเยาวชนคนหนุ่มสาวมีวุฒิภาวะเป็นอย่างมาก
นี่นะคะ หลายคนคาดว่าอาจจะนำไปสู่ความรุนแรงแต่มาถึงวันนี้พิสูจน์แล้วว่า
ได้มีการเตรียมการมาเป็นอย่างดีหลีกเลี่ยงความรุนแรงและบรรยากาศการชุมนุมก็เป็นไปด้วยดี
นี่คือนายปิยบุตรนะคะเมื่อช่วงทุ่มหนึ่งที่ไปให้กำลังใจอยู่ที่บริเวณธรรมเนียบรัฐบาล
นายปิยบุตรก็พูดถึงการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจบอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเมื่อวานนี้ค่ะ
เป็นชนวนนึงนะคะที่ทำให้วันนี้มันมีความรุ่มร้อนมากขึ้นในส่วนของการชุมนุม
นายปิยบุตรตั้งข้อสังเกตถึงการตั้งป้อมสกัดของเจ้าหน้าที่ว่าไม่เป็นไปตามพรบการชุมนุมนะคะ
แล้วก็เลือกใช้วิธีการจับตัวไปก่อนแล้วค่อยไปดูว่ากฎหมายมีข้อหาอะไรที่จะดำเนินคดีได้บ้าง
ฟังเสียงนายปิยบุตรนะคะ ครับ

น้องๆเขาทุกวันว่ามีคนชุมนุมไม่กี่คน ถ้าคุณเข้มแข็งมากคุณดูถูกน้องๆนิสิตนักศึกษามากขนาดนี้แล้วคุณกลัวอะไร คุณกลัวอะไรกับคนไม่กี่คนที่ออกมายืนพูด และพูดแบบบริสุทธิ์ใจด้วยนะฮะไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังก็แสดงออกออกมา แล้วเขาแสดงออกเสร็จก็จบนะครับ ก็กลับแล้วเดี๋ยวก็มานัดชุมนุมกันใหม่ ตรงกันข้ามยิ่งทำแบบนี้มันจะยิ่งลุกลามบานปลายนะครับ
ผมคิดว่าบริหารการจัดการชุมนุมเนี่ยอยากจะให้เข้าใจของความความความคิดความรู้สึกของของประชาชนด้วย
แล้วถนนหนทางเนี่ยมันเป็นภาษีของประชาชนร่วมกันจ่าย
ถนนเนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ
ถนนในสังคมประชาธิปไตยคือทุกคนมีสิทธิ์ใช้สอย

ไม่ใช่สงวนเอาไว้ให้ใครคนใดคนหนึ่ง
อาจารย์กับคนไม่กี่คนที่ออกมายืนพูด

ไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังก็แสดงออกออกมา
แล้วเขาแสดงออกเสร็จก็จบนะครับก็กลับแล้วเดี๋ยวก็มานัดชุมนุมกันใหม่
ตรงกันข้ามยิ่งทำแบบนี้มันจะยิ่งลุกลามบานปลายนะครับ

อยากจะให้เข้าใจของความความความคิดความรู้สึกของของประชาชนด้วย
แล้วถนนหนทางเนี่ยมันเป็นภาษีที่ประชาชนร่วมกันจ่ายนะครับ
นนเนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะ นะครับ
ถนนในสังคมประชาธิปไตยคือทุกคนมีสิทธิ์ใช้สอย ก็เป็นเวทีชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาลนะฮะ อาจารย์ปิยบุตรก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์ควรจะลาออกเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้นประมาณอย่างนั้นนะครับ ค่ะ